แต่ว่ามาดูขโมยขจรก่อนที่อายุทยาครับโจรคนนี้โอแสบจริง
กระชากระเป๋าของสุภาพสตรี อ่า
สองเหตุการณ์ซ้อนแต่ไปไม่รอดเพราะมีฮีโร่เป็นคนตกปลาแถวนั้นครับ
เอาเหตุการณ์แรกก่อนครับเกิดขึ้นตอนทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
ตำรวจสพพระนครศรีอยุธยาเนี่ยรับแจ้งเหตุว่า มีคนร้ายกระชากระเป๋าของผู้หญิงคนหนึ่ง
ตอนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์บนถนนอู่ทองใกล้ๆกับร้านสะดวกซื้อครับพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา
นี่กระเป๋าของเธอนะโดนกระชากไปแต่ก็ได้คืนมาแล้ว
ตำรวจไปถึงหน้าร้านสะดวกซื้อเนี่ยเจอกับผู้เสียหายชื่อว่าคุณปียนุษย์อายุ ยี่สิบสอง ปี
ยังตกใจอยู่เลยคุณผู้ชมฮะตกใจแล้วร้องไห้ด้วยนะ
เล่าไปร้องไห้ไปก็ยืนข้างๆมอเตอร์ไซค์ของเธอนี่แหละเธอเล่าว่าตอนนั้นเธอขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บ
มอเตอร์ไซค์ครับขี่เออมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเนี่ยขี่มาประกบข้างๆคันของเธอเลย
ทีแรกเธอก็คิดว่าเฮ้ยคนรู้จักหรือเปล่าจะมาทักเธอหรือเปล่า
พอหันไปมองอีกทีคนร้ายอาศัยจังหวะนั้นกระชากกระเป๋าสะพายของเธอไปครับก็ยื้อแย่งยื้อแย่งกันไป
จนมอเตอร์ไซค์ของเธอและคนร้ายล้มกลางถนน แล้วคนร้ายก็หนีไป จากนั้นไม่นานตัดมาอีกเหตุการณ์หนึ่งคุณผู้ชมตำรวจได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนร้ายกระชากระเป๋าผู้หญิงอีกคนหนึ่ง อืม ค่ะ
บนถนนคลองท่อใกล้กับจุดแรกเลยครับ ตำรวจเลยเดินทางไปตรวจสอบดูเจอกับผู้เสียหายเป็นคุณป้าอายุห้าสิบเอ็ดปีนี่ก็เจ็บไปเหมือนกันฮะ
เจ็บที่หัวเข่าเพราะว่าตอนเธอโดนกระชากระเป๋าเนี่ย มอเตอร์ไซค์ของคุณป้าแกล้มกลางถนนเลย
ค่ะ ส่วนมอเตอร์ไซค์ของคนร้ายเอาหายไปไหนล่ะ มอเตอร์ไซค์คนร้ายเสียหลักนี่ตกลงคลองไปครับ เออ อื
คนร้ายอาศัยจังหวะนั้นขึ้นฝั่งมาวิ่งวิ่งวิ่งวิ่งหนีไปแล้วไปกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ปรากฏว่าโอ้โหจังหวะโบ๊ะบ๊ะสุดๆครับคนตกปลาที่นั่งอยู่แถวนั้นเห็นเฮ้ย
ทำไมคนนี้ดูลุกลี้ลุกหล่นดูมีพิรุษก็เลยตะโกนบอกเพื่อนตกปลาอีกฝั่งนึงบอก
ช่วยกันจับหน่อยช่วยกันจับหน่อยก็เลยรีบพายเรือเข้าไปจับคนร้ายไว้ได้ครับ
นึกในใจว่าขโมยแน่เลยอืมขณะผมก็ให้พวกเพื่อนอะ
บอกเฮ้ยขโมยนี่ว่ะเขาลงดักนะครับเขาว่าตรงโน้นน้ำอะครับเขาว่าตรงนู้นปุ๊บใช่ไหม
แล้วมีคนอยู่ตรงสารานั้นนะครับ ช่วยกันพวกตกปลาด้วยกันที่ไหนช่วยกัน
นี่ต้องปรบมือให้จริง ฮีโร่จริง ๆ พี่ขวัญนะ ฮีโร่เลยอะ
บรรดาฝูงเพื่อนคนตกปลาด้วยกันนี่แหละช่วยกันล้อมจับคนร้ายไว้ได้
คนร้ายชื่อว่านายวินัยอายุสี่สิบสองปีเป็นชาวลพบุรีครับ
นี่สิ้นฤทธิ์นั่งคอตกเลยฮะเขาสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านที่ลบบุรีแต่ น้ำมันหมด
น้ำมันหมดไม่พอเงินหมดด้วยครับไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ก็เลยก่อเหตุตระเวนไปกระชากระเป๋าชาวบ้านเขาสุดท้ายไม่รอดครับ ค่ะ